มาดูเหตุการณ์ปืนลั่นที่จังหวัดยะลานะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ซ้อนท้ายลูกไปเนี่ยนะคะเป็นลูกชายค่ะแล้วก็มอบหน้าที่ถือปืนให้กับลูกชาย
ที่ขาในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามท้องถนนเนี่ย
ปืนมันหล่นแล้วพอหล่นมันลั่นดังปั้งเลย
แล้วไปถูกคนค่ะเป็นเด็กอายุสี่ขวบนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน

พอปืนลั่นดังปั้งปุ๊บได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ก่อนเลย

มีคนวิ่งออกมาจากบ้านมาดูเหตุการณ์
แล้วก็พยายามเข้าไปช่วยน้องคนนี้เนี่ยนะคะ
ภาพกล้องวงจรปิดมันจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดพอดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านต้นแซะตำบลจกัวอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ
ตำรวจสพรมันลงพื้นที่ตรวจสอบ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเด็กชายอายุสี่ขวบที่ถูกปืนลั่นใส่

ระหว่างนั้นค่ะนายอับดุลรอแมมศรีละอายุห้าสิบปีผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์มากับลูกชายลูกชายซ้อนท้ายมานะ
และลูกชายรับหน้าที่ถือปืนให้พ่อแล้วก็เอาวางไว้ที่หน้าตักค่ะ
ในระหว่างที่เดินทางขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดนี้
จุดหน้าบ้านเด็กอายุสี่ขวบปืนมันตกพอดี
แล้วมันก็ลั่นค่ะกระสุนพุ่งไปโดนแขนขวาของน้องสี่ขวบ
ที่นั่งเล่นอยู่ในบ้านบาดเจ็บเลย
หลังเกิดเหตุนำตัวเด็กชายอายุสี่ขวบส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการนำตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือ นายอับดุลรอแมมะศรีละ มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะคะ